คุณผู้ชมคะพูดถึงทนายตั้มกับนายอัจฉริยะ
เขาเคยเป็นเพื่อนรักแล้วก็หักเรียมโหดกันไป

แล้วเมื่อวานนี้เราก็เห็นความเคลื่อนไหวว่าเอ๊ะหลังจากนี้จะกลับมาดีกัน
หรือยังไงเนี่ยพอเห็นแบบนี้เห็นทนายตั้มโพสต์เนี่ยนะคะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมนายอัจฉริยะพูดถึงพูดถึงพี่เคี่ยวไทยรัฐทีวีนักข่าวของเรา
ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เห็นหลักฐานไม่ว่าจะเป็นรอยเลือดคราบเลือดที่มือ
คราบเลือดบนเรือการกรีดขาคุณตังโม นี่เขาพูดเอาไว้ด้วย ครับ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงก่อนประเด็นประเด็นทนายตั้มกับนายอัจฉริยะก่อนค่ะ
เพราะว่าทนายตั้มเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้บอกว่าจะลืมความบาดหมางในอดีต สามสี่ ปีที่ผ่านมา
เพราะอะไรอะแหมช่วงนี้นายอาชญะโดนตำรวจดำเนินคดีโอ้หลายคดีต่อเนื่องกันนะ
แล้วตัวทนายตั้มเองเขาก็ไม่เห็นด้วยบอกว่าอันนี้เหมือนกับเป็นการกลั่นแกล้ง
แต่การช่วยเหลือครั้งนี้เงื่อนไขเดียวเลยนะนายอัจฉริยะเนี่ยจะต้องเอาหลักฐานเด็ดที่นายอัจฉริยะบอกว่ามี
ไม่ว่าจะเป็นคลิปคนบนเรือที่มีรอยเลือดมีคราบเลือดที่มือมีคราบเลือดที่เรือ
มีคลิปตอนเอามีดกรีดขาคุณตังโมมาให้ทนายตั้มดูก่อน
แล้วเขานัดหมายกันวันนี้วันพุธใช่ไหมคุณเขานัดหมายกันวันพรุ่งนี้
ว่าให้นายอัจฉริยะเอาคลิปมาให้ดูทีนี้ค่ะ พอทนายตั้มโพสต์ออกไป
ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นายอัจฉริยะออกมาไลฟ์แล้วเขาไลฟ์เนี่ยห้าสิบเจ็ดนาทีดิฉันนั่งดูอยู่นะ
ตอนนาทีที่ ยี่สิบแปด นายอัจฉริยะพูดถึงพูดถึงนักข่าวของเราพี่เขี้ยวไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวลองฟังดูไหมเอาฟังช่วงนี้หน่อยค่ะ
คลิปวิดีโอของผมเนี่ยนะครับหรือภาพนิ่งที่มีคราบเลือด หรือภาพมือเปื้อนเลือดนะครับ
ของคนบางคนนะ ให้ตั้มเนี่ยนะครับโทรไปหาพี่เขี้ยวไทยรัฐได้เลย นะครับ
เขาเคยเห็นภาพของผมแล้ว นะครับให้ตั้มเนี่ยนะกับทีมทนายทั้งหมดนะครับ
ไปคุยกับพี่เขี้ยวไทยรัฐนะ ผมเคยให้เขาดูแล้วนะครับ
นี่บอกว่าพี่เคี่ยวไทยรัฐ แล้วก็บอกด้วยนะว่าตัวของนายอัจฉริยะคือเขาบอกว่า
เดี๋ยวเขาจะเดินทางไปต่างจังหวัดเขามาเจอทนายตั้มวันพฤหัสพรุ่งนี้ไม่ได้หรอก
แต่ประเด็นเนี่ยพอพูดถึงพี่เคี่ยวไทยรัฐคุณเชื่อไหมนี่ยังแซวพี่เคี่ยวอยู่เลยพี่เคี่ยว
พี่เคียวกลายเป็นคนดังมาแล้วนะมีคนตัดคลิปนี้ไปลงในติ๊กตรงติ๊กต๊อกนี่นี่
พี่เคี่ยวที่ใส่แมสถือไมค์ ของไทยรัฐสาย สายไหมหรือเปล่ามีแต่คนโทรมา
ทนายอะทนายหลายคนเลยอะโทรมาแล้วตำรวจก็มีการให้คนโทรมาหาพี่เขี้ยวไทยรัฐด้วย
แล้วเป็นขั้นตอนที่สำคัญตรงนี้ไม่อาจก้าวล่วงได้นะ
แต่ประเด็นที่นายอัจฉริยะไลฟ์แล้วก็พูดถึงพี่เคี่ยวไทยรัฐ
ว่าเห็นคลิปต่างเนี่ยคุณผู้ชมอยากรู้ไหม
ว่าพี่เคี่ยวเห็นหรือไม่เห็นหรือเห็นอะไรบ้าง
อยากรู้ไหมคุณทัศ เราก็อยากรู้ว่าพี่เคี่ยวเห็นจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าคุณทัศนัยอยากรู้นะจริงดิฉันถามพี่เคี่ยวมาแล้ว อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณอยากรู้นะหนึ่งทุ่มตรงวันนี้
คุณเปิดช่อง สามสิบสอง เปิดดูไทยรัฐทีวี
เปิดดูไทยรัฐนิวโชว์ได้เลยเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าสรุปแล้ว
พี่เคี่ยวเห็นหรือไม่เห็นแล้วมีคลิปนั้นจริงหรือเปล่า
หนึ่งทุ่มตรงคืนนี้อย่าเพิ่งโทรมาหาคุณเขี้ยวนะครับรับสายไม่ไหว